ยำโบราณและของทานเล่นของที่ร้านนี้แล้วยังหักห้ามใจไม่ไหวเลยค่ะคุณผู้ชมค่ะ

รสชาติเด็ดดวงขนาดไหนอธิบายด่วนคนไทยทั้งประเทศรอฟังจากปากเฮียอยู่นะคะ
พร้อมจะชิมนะครับก๋วยเตี๋ยวโบราณอายุทยานะครับ
เรียกได้ว่าเป็นเจ้าดังแล้วก็เป็นเจ้าเก่าแก่นะ
เปิดมายาวนานจริงสำหรับป้าพรนะครับผม
รับรองว่ารสจี๊ดจาดเลย
นี่ปรุงให้ผมทานเนี่ยเหมือนปรุงให้ลูกค้าคนอื่นปกติเลย
ทั่วไปน้ำจะน้อยหน่อยนะก๋วยเตี๋ยวก๋วยเตี๋ยวป้า
คือก๋วยเตี๋ยวโบราณเนี่ยน้ำต้องขลุกกิกแบบนี้ถูกไหม

เขาจะไม่ทานแบบน้ำเยอะใช่ไหม

ครบทุกรสเลย แล้วก็เครื่อง อ่า

คือมันเหมือนเส้นเล็กผสมเส้นใหญ่

นอกจากก๋วยเตี๋ยวต้มยำสูตรโบราณแล้วทางร้านมีอะไรอีกไหมครับ
ก็มีเสริมทอดมันปลากาย ทำเอง ทอดมันปลากาย

ลูกชิ้นปลากายลวกจิ้มก็ทำเอง

เอานี่ไงมาแล้วโอ้โหสั่งปุ๊บได้ปั๊บเลย

ลูกสาวคนโตคุณ อ้อค่ะ
คุณอ้อคุณอ้อก็มาช่วยคุณแม่ทำร้านเลยอันนี้อะไรเนี่ย อันนี้ทำเอง อันนี้ลูกชิ้นปลาไก่ลวกจิ้มค่ะ
ลูกชิ้นปลากายทำไมมันไม่เป็นกลมๆอะ ใช้เด็ดใช้มือ ก็ได้เห็นได้ชัดว่าเราทำมือนะไม่ได้ใช้เครื่องลงไป ก็เด็ด แบบโบราณไงลูก

ไหนอาจารย์ อ๋อทำเองโอเค อาจารย์ทำเองสิ
ซื้อทุกอย่างทำเองหมดว่างั้น ต้องไปซื้อ อืม รสชาติดีเลยครับทั้งสองอย่างนี้
ถามคุณลูกบ้างคุณลูกได้มาช่วยงานกับคุณแม่บ้าง
ช่วยบริหารค่ะในส่วนของบริหาร บริหาร.
บริหารยังไงร้านก๋วยเตี๋ยวต้องบริหารยังไง

ลูกค้า แล้วก็องค์ประกอบต่างของร้าน

เมื่อกี้ก็โม้อีกว่าคนทั้งยุธยารู้จักเราหมดเลยป้าพร
คนกรุงเทพรู้จักไหมคนดังมีคนดังมากินบ้างไหม ดาราก็เยอะ แต่ก่อนนี้

เขาเคยทอดกระถิ่นเขาเหมาไป ถือว่าเป็นก๋วยเตี๋ยวโบราณที่มีชื่อเสียงมายาวนานของจังหวัดอยุธยานะครับผมคนมาถึงอยุธยาแล้วจะมาร้านป้าพรมายังไง
ถ้าเกิดว่าเจอเจดีตรงตรงกลางนะคะ แล้วก็
ตรงขึ้นมาเลยขึ้นสะพานขึ้นตรงมาเรื่อยเลย
ไฟแดงแรกเลี้ยวขวาสุดทางเลยแล้วก็เลี้ยวซ้าย ครับผม
ขับตรงมาเรื่อยแล้วก็มากลับรถนะคะตรงไฟเขียวไฟแดง
ทานในวันที่ออกอากาศ ใช่วันใช่ค่ะ ถ้ามาวันนี้เลยแล้วบอกว่ามาจากรายการเล่าเส้นเป็นเรื่องก็ทางร้านจะมี ก็คือวันนี้แหละมา วันเนี้ยวันเนี้ย อ่า
ก๋วยเตี๋ยวต้มยำโบราณให้ทุกโต๊ะโต๊ะละ หนึ่งชามฟรี ค่ะ ค่ะไม่เกี่ยวกับยอดยอดยอดซื้อหรืออะไรขั้นต่ำอะไรทั้งสิ้น ฟรีให้ ฟรีเลยเหรอ วันนี้ด้วย วันนี้ต้องขอขอบคุณนะครับขอบคุณ ครับ ขอบคุณค่ะ
ฟังซ้ำย้ำกันให้ชัดอีกครั้งสำหรับแฟนเล่าเส้นเป็นเรื่อง
ดูรายการจบแล้วดิ่งตรงมาตามรอยเล่าเส้นเป็นเรื่อง
ที่ร้านก๋วยเตี๋ยวหมูต้มยำโบราณป้าพรภายในวันนี้รับก๋วยเตี๋ยวต้มยำโบราณ
โต๊ะละหนึ่งชามฟรีไปเลยค่ะย้ำอีกทีเฉพาะภายในวันนี้เท่านั้นนะจ๊ะ
ตะเอง ส่วนแฟนๆเล่าเส้นเป็นเรื่องที่ไม่สะดวกเดินทางมาในวันนี้ก็ไม่เป็นไรนะคะ
เพราะไม่ออกจากบ้านเราก็สามารถสร้างสรรค์เมนูเส้นได้ด้วยตัวเอง เอ๊ะ
ว่าแต่วันนี้เชฟฟังสุดหล่อของเราจะมีเมนูเส้นอะไรมาฝากแฟนๆกันบ้าง
เดี๋ยวเข้าครัวไปพร้อมกันเลยดีกว่าค่ะ
ช่วงปรุงเส้นเป็นเรื่อง สนับสนุนโดยนมข้นจืดคาเนชั่น
สวัสดีครับพบกับช่วงปรุงเส้นเป็นเรื่องนะครับช่วงที่เราจะมาทำเมนูเส้นง่ายๆ
คุณผู้ชมทำตามได้ที่บ้านนะครับ วันนี้ไม่ต้องสงสัยนะ
ทำไมผมถึงมาคนเดียวครับ เพราะว่าผมส่งพี่น็อตไปเตรียมของอยู่หลังบ้านครับ
มาแล้วครับเชฟสวัสดีครับผมสวัสดีครับวันนี้ของครบ
วันนี้ผมมีเมนูที่แบบทำตามได้ง่ายสำหรับวันหยุดอะไรเงี้ยนะครับเนาะ
ก็ดีนะเป็นเมนูชื่อ มักกะโรนีทูน่า white sauce ครับ
เอาละครับเรารู้แล้วว่ามีวัตถุดิบอะไรบ้างนะครับ
จากนั้นเราจะเริ่มทำกันเลยดีกว่าครับเชฟครับยังไงดีครับ
ก็เรื่องเส้นก็ต้องไว้ใจพี่น็อตอยู่แล้ว ถูกต้องครับผม
ส่วนผมวันนี้จะมาทำเบคอนบิดนะครับ หรือว่าเบคอนกรอบนั่นเอง
เราก็จะใส่น้ำไปนิดนึงตัวนี้จะช่วยทำให้ไอ้ไขมันเนี่ย
มันไหลเข้ามาเร็วขึ้นครับก็ทำให้เบคอนของเราเนี่ยมันกรอบกว่า
ตอนนี้เราก็พร้อมที่จะทำแล้วนะครับก็ใส่เนยก่อน
กระเทียมกับหอมใหญ่ที่สับละเอียดไว้ครับเราก็จะใส่แป้งนะครับ
ประมาณครึ่งช้อนโต๊ะแล้วเสร็จแล้วเราก็จะพร้อมที่จะใส่
สามารถสร้างสรรค์ได้หลากหลายเมนู
เพิ่มรสชาติอาหารให้เข้มข้นหอมมันอร่อยล้ำไม่ซ้ำใครเลยล่ะครับ

เหมาะสำหรับทำอาหารในปริมาณที่ไม่มากครับ

โดยเราจะใส่แค่เพียงหนึ่งกระป๋องเล็กเท่านั้นนะครับ
เราก็ได้ครีมที่สัมผัสนุ่มนวลแล้วก็รสชาติที่อร่อยมีมิติมากขึ้นด้วยครับ
พอเดือดอย่างนี้เสร็จปั๊บเราก็ใส่ทูน่าลงไปได้เลยครับ

เขือเทศบรอกโคลีนะครับ
แล้วก็มีพาสลีย์สับนิดนึงนะครับ

ปกติแล้วเวลาไอ้ครีมซอสนี่มันจะรสชาติมันจะหนักๆหน่อยครับ
เวลาใส่ที่เป็นพริกอะไรอย่างนี้เข้าไปมันเดี๋ยวจะช่วยชูรสชาติขึ้นมา
เราก็จะเอาเส้นลงไปแล้วก็เบคอนบางส่วนนะครับลงไปผัดด้วยกันเลย
เรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งเมนูนะครับที่ลงตัวมากมาก
โดยเฉพาะไวท์ซอสที่กลมกล่อมกลิ่นหอมแล้วก็สัมผัสนุ่มนวลนะครับ
ใช่ครับเพราะว่าได้ตัวช่วยดีอย่างนมข้นจืดคาร์เนชั่นครับ
ไม่ว่าจะทำเมนูไหนเนี่ยก็อร่อย
ถูกต้องครับผมมีติดบ้านไว้รับรองอิ่มทุกมื้อนะครับ
ตอนนี้เราสองคนขออนุญาตรับประทานให้หมดเลยนะครับ